ครับผมเข้าใจฮะแต่คุณผู้ชายเขาก็ดูด้วย
แล้วชอบหรือเปล่าแล้วติดต่อกันทำไมอะ

เราตีตัวเที่ยวเดียวลูกเราไม่ต้องต้องตีตัวไปกลับ

ตอนนี้ค่ะเรามาเจ็ดสถานการณ์สมมุติแล้ว

ถาม คิดอะไรตอบอย่างนั้นเลยไม่ต้องคิดมาก ถามเร็วตอบเร็วเจ็ดสถานการณ์สม
คุณกำลังสนุกสนานและติดลมอยู่ในงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อน
แต่ภรรยาของคุณไม่โอเค
พร้อมกับบอกให้กลับบ้านภายในสิบห้านาที

แล้วจะพูดทำไมอะคะ

ไม่เคยก็ต้องพาเขากลับนั่นแหละ

จริงแล้วมันก็ต้องมีการคุยกันได้

อยู่เพราะอะไรอยู่เพราะความจำเป็นอะไร

สรรหากินแล้วเกินนะตอนดึกๆดื่นๆ
จริงแล้วถ้าเกิดว่ามันหิวดึกดื่นนะฮะ
ผมว่ามันก็ต้องออกมานะ
แต่ต้องไปเยาวราชไหม ต้องเยาวราชก็ต้องเยาวราชในเมื่อเขาตื่นมาเพราะความดึกดึกขนาดเนี้ยเขาตื่นมากินแสดงว่าเขาอยากกินมากๆ เราก็ต้องพาไป ก็พาไป ใจดีมากเลยอะ เคยไหม ชอบทุกอันนะ คือสถานการณ์มัน ไม่เคยครับ ไม่เคยเลย ถ้าจะไปไปตั้งแต่หัวค่ำแหละครับดึกๆใครจะ มันสมมติไง
ตื่นมากิน มาสมมุติไง สมมติสมมติมาของกาวเขาบอกว่าคุณนอนละเมอเรียกชื่อผู้หญิงอื่นพร้อมกับบอกว่าคิดถึงนะจุ๊บจุ๊บจนภรรยาคุณต้องปลุก

พอใจบ้างน้องครีมบ้างอะไรอย่างนี้พี่มิ้นบ้าง
มันต้องมีหลุดไปบ้างกันแหละ แต่เมื่อกี้เรียกเปิ้ลเลยนะบอกว่ารักคิดถึงจุ๊บ ก็ไอ้เปิ้ลนี่แหละ
จำยากเทคเพราะมันนี่แหละ หลายเทคเลยเปิ้ล โอ้โห

ไม่เคยครับ ไม่เคยขึ้นกับผม ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยละเมอ
ชื่อหญิงอื่นนะ อืมเพราะว่าทุกครั้งเนี่ย ไม่เคยครับ

ทำไมมัน

ว่ะทางนู้นอะวิ่งอย่างเงี้ย มันไส้ไง ก็ไม่

เชื่อไหมว่าสิบกว่าปีผมไม่เคยพูดเลย

คือน้ำหม่ำให้ตังค่าตัวเยอะกว่าเก่า

หมื่นเมียไม่รู้ผมก็แฮปเลยสิ

นี่ขากลับเมาซ่อนไว้ข้างบน

ก็ไม่พูดเงียบเราก็ไม่พูดเราก็ไม่รู้ว่าใครเอาไป
แล้วเมียซื้ออะไรกลับมาไหมที่เป็นดู

มันเพิ่งมาเฉลยตอนที่มันป่วยโรงพยาบาล
รอดูซิมันจะว่ายังไงไอ้ยมไอ้ตัวแสบ

อ๋อเหรอ ใช่หล่นมาทั้งปึกเลยแค่นั้นเองไม่เยอะไม่เยอะ

ภรรยาคุณเจอลิปสติกที่ไม่ใช่ของเธอตกอยู่ในรถคุณ

สีแดงด้วยอะ แล้วไม่เคยใช้เลยนะสีแดงเนี่ย นี่

เพราะฉะนั้นลิปสติกก็มีโอกาสจะตกในรถ

ต้องสอนครับวิธีนี้ผมใช้บ่อยแล้ว

มีทางเดียวก็ยอมรับไปซะว่าเป็นผู้หญิงอยู่ในรถ
แต่ว่าไม่ใช่แฟนเราแค่นั้นเอง
มาคำถามข้อต่อไป
ผู้ชายมารับสาย พร้อมกับ พูดกับเอ่อพร้อมบอกกับคุณว่า
มันก็ต้องถามถึงสาเหตุว่าเขาอำเราไหมเขาเล่นกับเราไหม
ไม่แน่เขาอาจจะอยู่กับเพื่อนเขาจริงๆแล้วเขาก็อำกันเป็นทีม อุ้ยอำอย่างนี้แรงไม่ดี

ใช่ฮะ ทุกวันนี้ก็รับสายโทรศัพท์โทรมาเอาเมียคืน เฮ้ย ไม่มี
ไม่มีไม่มี เมียคุณซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา
ต่อไปค่ะ คุณขับรถไปรับภรรยาที่ทำงาน
ระหว่างทางคุณและภรรยาปวดท้องหนักมาก
จะมาโดนโจมตี เข้าห้องน้ำที่ปั๊ม
เมื่อทำสุดเมื่อทำธุระเสร็จ
คุณก็กลับมาที่รถแล้วขับออกมาทันที
ไปสิบห้านาทีคุณเพิ่งนึกได้ว่าลืมภรรยาไว้ที่ปั๊ม

ตายแล้วลืมภรรยาไว้ที่ปั๊มน่ากลัวมาก คุณอาจจะไม่เคยนะ
ใครล่ะเคย เพื่อนคุณน่ะ

ลูกมายืนโบกหยอยลืมลูกไว้ที่ห้าง

อยู่แม่ก็ขับรถออกไปเลยอะ

คนนี้เป็นหน้าอะไรน่าศึกษาเป็นอะไรที่ว่าน่าศึกษา ใช่ เป็นเคสตัดดี้เลย
ฮะเขาเลี้ยงลูกอย่างนั้นแต่ลูกเขาได้ดีได้ยังไง

เราจะพูดว่ายังไงสมมุติภรรยายืนรออยู่หน้าห้องน้ำ
เอาไปไหนมาเนี่ย ไม่ได้

อยู่แล้วก็ถามว่าแบบว่านี่ไปไหนเนี่ย

เธอไม่เห็นเหรอฉันเป็นหัวหลักหัวต่อเหรอ
ก็ใช่ก็เข้าด้วยกันไงก็คิดว่ายังไม่เสร็จ
แล้วแกจะขับรถไปทำไมไปซื้อทิชชู่เหรอ
ไปล้างเมื่อกี้ใส่เบาะ

จริงตัวเองไปล้างก่อนดีกว่าเหม็นมาก
เลยอีตอนก่อนเข้าห้องน้ำนะปล่อยมันหยดหนึ่งแล้ว

ตอนนี้ปิ้นไปถึงเบาะด้วยเลยไปล้างออก

แต่ถ้าเกิดยอมรับว่าเราลืมตาย
อ๋อคือจะไม่ยอมรับสรุปว่าไม่ยอมรับว่าเลย

ในปั๊มเนี่ย ต่อคิวตั้งเยอะไอ้ตรงนี้ออกไปข้างนอกดีกว่า

เนี่ยน้ำปลาไหลใส่สเก็ตเป็นแบบนี้นี่เองอะ ลื่นไหล แต่ถ้าแต่ถ้าบอกว่าลืมนี่ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้หรอกไม่ได้

มันทะเลาะไม่เลิก มันใช่
ใช่ไหม มันทะเลาะไม่จบ กินข้าวคำแรก
ยันคำสุดท้าย เคี้ยว ข้าวเนี่ยไม่ ไม่จบ เลย

แตกแตกไปเรื่อยเส้นเนี่ยมันจะแตกไปเรื่อยไม่กินเหนื้อน้อย

ครับผม